มหันนะครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยน
แปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าภาพรวมตลอด
สัปดาห์นี้ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองของเรา
มีปริมาณน้อยกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่แน่นอนความแปรปวนลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นนี้

โดยเฉพาะเรื่องของคลื่นลม
ที่มีการเฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงในหลายพื้นที่

เราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดปัจจัยสำคัญ

ปัจจัยแรกก็คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
เข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าห่อมฝนหย่อมใหญ่ที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบน
ของประเทศเวียดนามสปลาวรวมไปถึงอ่าวตังเกีย
ลักษณะเช่นนี้เองฝนหลักที่จะตก
นั้นส่วนใหญ่จะเน้นตกในบริเวณทางตอนบน
พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคอีสานฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตามแนวเทือกเขาตะนาวศรี
ก็มีโอกาสเกิดฝนตกได้เช่นเดียวกัน
ถึงแม้ว่าภาคใต้ในระยะนี้ฝนจะตกน้อย
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวเรือรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ที่จะต้องออกเดินเรือในระยะนี้
คงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบสี่ไป

เพราะว่าในระยะนี้เองคลื่นลม
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันนั้นคลื่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น
จากการตรวจสอบก็พบว่าตลอดสัปดาห์นี้
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ครับโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ
ฝนนั้นส่วนใหญ่จะเน้นตกในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น
ดังนั้นการเดินทางการใช้ชีวิตในระยะนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
จากในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลายพื้นที่
ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
แน่นอนครับน้ำท่วมขังแบบนี้นำมาสู่การเกิดโรคภัยต่างนะครับโดยเฉพาะโรคฉี่หนู
เพราะว่าล่าสุดจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
มีการรายงานตัวเลขผู้ป่วยโรคฉี่หนูมากกว่าหกร้อยคน
ที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับในจำนวน หกร้อย คนนี้มีรายงานว่าเสียชีวิตไปแล้ว สิบสี่ คนด้วยกันนะครับ
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยเป็นโรคดังกล่าว
ดังนั้นประชาชนมีหลักในการป้องกันก็คือลดปริมาณหนู
แล้วก็ลดการสัมผัสเชื้อโรคจากทั้งหนูบ้านหนูนาหนูป่าหนูท่อ
ที่จะหนีน้ำเข้ามาอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนประชาชนนะครับ
เชื้อโรคที่แพร่เข้ามาสู่คนนั้นสามารถให้จะแพร่เข้ามาสองทางหลักด้วยกัน
ทางแรกก็คือทางปากนะครับจากการรับประทานอาหาร
หรือว่าเครื่องดื่มที่มีการปนเปื้อนเชื้อฉี่หนูเข้าไป
และชัยเข้าทางแผลเยื่อบุในปากหรือว่าตาหรือลอยถลอกผิวหนัง
รวมทั้งผิวหนังปกติที่แช่น้ำที่มีเชื้อโรคฉี่หนูปนเปื้อนเป็นระยะเวลานาน
เชื้อก็สามารถให้จะชัยเข้าไปได้โดยไม่รู้สึกคันหรือว่าเจ็บปวดแต่อย่างใด
และไม่มีรอยแผลปรากฏให้เห็น
กลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือผู้ที่นิยมดื่มเครื่องดื่มกระป๋อง
ที่มีลักษณะการเปิดฝาแล้วเทใส่ปากโดยตรง
จะมีความเสี่ยงได้รับเชื้อฉี่หนูมากเป็นพิเศษ
จากลักษณะของการเก็บเครื่องดื่มโดยเฉพาะการวางกระป๋องในแนวตั้ง
ฝาเปิดจะอยู่ด้านบนหากเก็บไม่มิดชิด
หนูนั้นอาจจะวิ่งแล้วก็ไปฉี่บริเวณฝากระป๋อง
ดื่มเข้าไปเชื้อโรคก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ปากได้ง่ายนะครับ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้เองสามารถให้จะเกิดได้กับทุกคน
อาการสังเกตง่ายก็คือมีอาการปวดหัวปวดตา
มีการเจ็บกล้ามเนื้อโดยเฉพาะบริเวณส่วนน่องทั้งสองข้าง
ถ้าหากเป็นอาการแบบนี้ติดต่อกันสามวันรักษาไม่หาย
ควรที่จะรีบไปปรึกษาแพทย์
เพราะว่าอาการเหล่านี้นั้นเป็นอาการเบื้องต้นของโรคฉี่หนู
นี่คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ